หลวงปู่เดือนชัยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะฟังแล้ว
มันคุ้นนะยิ่งบอกว่าที่มุกดาหาร

โอ้โหตอนคดีน้องชมพู่เนี่ยดังมากมีเรื่องอื้อเฉาเยอะมาก
แต่ที่จะมาเล่าวันนี้ก็คือมันยิ่งกว่านั้นอีกอะพี่อุ๋ย

คือถึงขั้นตอนนั้นไปปลุกเสกเครื่องรางของขลังอะไรพวก

แล้วก็มาทำนายว่าคดีน้องชมพู่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น
แต่ล่าสุดคือเมาแล้วขับ
พกยาบ้าติดตัวมีอุปกรณ์เสพยา

คนเดียวกันจริงไปดูเหตุการณ์ค่ะ
ตำรวจกำลังคุมตัวอันนี้คือพระเด่นชัยนะคะขับรถ
ดูเหมือนจะเมาค่ะ ตำรวจกำลังคุมตัวอยู่ค่ะตอนนี้
พระที่ออกข่าวดังดังนะ ตำรวจคุมตัวขึ้นรถแล้วค่ะ
อุ้ยขับรถ ขับรถคันนี้ นี่คือตำรวจสพนิคมคำสร้อย
จับตัวหลวงปู่เดือนชัยธรรมวิจโยหรือพระหลักชัยสร้างสุระอายุ หกสิบสอง ปีค่ะ
ที่บ้านคำอาหวนที่มุกดาหารเขาก็ยังโวยวายเอะอะโวยวายตลอดเวลานะคะ
เขาเมาจริงเพราะวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายสองร้อยสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มีสารเสพติดในร่างกายด้วย
นี่ค่ะแล้วเขาก็ขับกระบะสี่ประตูสีบรอนเงินหนีการจับกลุ่ม
ขับจากตัวเมืองมุกดาหารมุ่งหน้าไปอำเภอนิคมคำสร้อยฝ่าไฟแดงด้วยนะคะ
ไปอำเภอเริงนกทายะโสธรแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับเข้าตัวจังหวัดอีกรอบหนึ่งดูสิ

แล้วเมาขนาดนี้แล้วขับรถอะ

นี่ค่ะแล้วพอตรวจค้นรถคุณผู้ชมเจออุปกรณ์เสพยาเสพติด
ซ่อนอยู่ในกล่องลูกอมตรวจค้นที่ตัวยาบ้าค่ะ
เม็ดอยู่ในกระเป๋าอังสะค่ะนี่นี่ยาบ้าเห็นไหมคะ

ได้มาเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่ปู่

เออเดี๋ยวได้มากี่เม็ดครับปู่

ไม่รู้ เขาให้มา เขาออกมาใส่มือผมนี่ แสดงว่าซื้อมาห้าพันบาท แล้วยังไม่รู้ว่ากี่เม็ด ครับ พระก็อยู่เยอะ
น้องนาคำนี่

พอเลขออกห้าหกเจ็ดเห็นไหม
เขียนใส่จานเลย เจ็ดหกห้า ครับผม ครับครับ เจ็ดหกห้าเจ็ดหกห้า
พอเลขออกอาจารย์ทานี่

มีเล่าเล่าวีรกรรมตัวเองในอดีต

เคลมผลงานเคยเขียนเลขใส่จาน
แล้วตอนนั้นมันออกใช่ไหมแล้วโอ้โหเป็นข่าวดังไปหมดอะตอนนั้นอะ
โอ้โหนี่เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะคุณ พูดไม่รู้เรื่องเลยแหละ
สามสิบเจ็ดเมตรเกือบสี่สิบเมตรนี่มันเกินเสพหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม

นี่อดีตพระจอมเฉาเลยนะฮะหลวงปู่เดือนชัยนะครับ
เขาเคยมีชื่อเสียงครั้งแรกตอนออกมาทำนายคดีน้องชมพู่

เขียนเลขใส่จานแล้วใบ้แม่นอะไรประมาณอย่างนี้

เคยไปร่วมพิธีพุทธาพิเศษ
ที่หน้าสารากลางจังหวัดศรีสเกต

คณะสงฆ์มุกดาหารมีมติขับไล่ออกจากพื้นที่จังหวัดอะ

นี่ฮะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ล่าสุดตำรวจสพนิคมคำสร้อย
นำตัวอดีตพระเดือนชัย
คือจับได้อย่างนี้ยาบ้งยาบ้าด้วยเนี่ย

พาไปวัดสุรัตนารามนะครับ
ที่อำเภอนิคมคำสร้อยที่มุกดาหาร
เจ้าคณะอำเภอท่านก็ทำการศึกให้

คือตั้งแต่จับมาจนมาศึกเนี่ย
เมาตลอดค่ะยังเมาตลอด
ศึกเสร็จเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
คนที่ผิดเนี่ยแกบอกว่าคือตำรวจนะ

ท่านผู้ชมครับตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีต่อนะฮะ
ก็ต้องสอบสวนขยายผลยาบ้าที่เจอ
ซื้อมาจากไหนแบบไหนอะไรยังไง

นี่ศึกแล้วใส่เสื้อยืดแล้ว
สพนิคมคำสร้อยแจ้งข้อหาเบื้องต้น

เมาแล้วเสพยาด้วยนะฮะ อ่า ค่ะ

แล้วก็ขับแล้วเสพยาแล้วก็เรื่องของ
มียาเสพติดประเภทหนึ่ง
ก็คือยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อเสพนะ

ไม่รู้มีใครจะไปประกันตัวแกหรือเปล่า ก็
แม่ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ก็

ดีแล้วล่ะนะฮะไม่อย่างนั้นจะไปก่อเรื่องก่อราวมากกว่านี้นะครับ